คือต้องบอกจริงว่าราคาหมูนี่คือยังพุ่งแบบฉุดไม่อยู่จริงอะนะคะ
แล้วก็ส่งผลกระทบให้กับผู้บริโภคจำนวนมากเลยทีเดียว
รวมถึงร้านอาหารด้วยนะคะโดยเฉพาะชิ้นส่วนยอดนิยมเลย
ก็จะมีพวกสามชั้นกับสันคอ
ตอนนี้พุ่งไปอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท สองร้อยสี่สิบแล้ว
ค่ะทีนี้เนี่ยค่ะก็มีเขียงหมูเรียกว่าเป็นเขียงหมูที่เชียงใหม่นะคะ
เขาใจดีมากเขาบอกว่าเขาลดแบบถูกที่สุดในปัตตะพีใช้คำนี้เลยค่ะ
ร้านชัยกิจร้านจำหน่ายเนื้อหมูนะคะที่ตลาดต้นพยอมอำเภอเมืองเชียงใหม่
เปิดโปรเลยค่ะจำหน่ายหมูราคาถูกสามชั้นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
จากราคาตลาดนะคะสองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็หัวไหล่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาท
ราคาตลาดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเป็นราคาที่ถูกที่สุดในบรรดาเขียงหมูทั่วทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดหรือทั้งประเทศ ใช่เขาบอกทั่วทั้งจังหวัด
ทำให้ลูกค้าพากันไปเลือกซื้อเลยนะคะ นางทัศนีทิศแจ่มเจ้าของร้านเขาเปิดเผย
บอกว่าตอนนี้ทุกคนกำลังลำบากหากขายเอากำไรเยอะเนี่ยหลายคนก็จะเดือดร้อน
ทุกวันนี้รับหมูมาจากฟาร์มก็บวกกำไรเพิ่มไม่มากล่ะค่ะ
ขายพอมีกำไรเลี้ยงลูกน้องก็พอแล้วลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้
ฉวยโอกาสค้ากำไรเกินควรโดยราคาโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะคะ
ก็คือตามแต่ว่าเขาจะได้รับสินค้ามาจากฟาร์มเท่าไหร่
โดยโรคระบาดในหมูที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นไปอีก
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งแก้ปัญหาการควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้โดยเร็ว
ไม่อย่างนั้นทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ผู้บริโภคเขาจะเดือดร้อนกันหนักขึ้น
จริงก็จะมีเขียงหมูบางที่นะคะที่เขาบอกว่าเขาขายหมูอะคือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
บางทีคนไม่ซื้อของเขาก็มีเพราะคนก็กลัวด้วยแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปซื้ออย่างนี้ค่ะ
ไปดูที่ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
จากการเก็บตัวอย่างพื้นผิวสัมผัสที่โรงค่าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
กับเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็สั่งการด่วนเลยให้ทางกรมประสุทธิ์รีบดำเนินการทันที
แล้วก็ได้ดำเนินการเพื่อเฝ้าระวังป้องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็คือว่าโรคนี้ค่ะมีการระบาดที่ประเทศจีน

ท่านก็มีการแบบว่าสั่งการให้ประสุทธิ์จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย
ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังและควบคุมโรค
สำหรับประเด็นเรื่องของเงินชดเชย
ทางกรมประสุทธิ์ก็มีการดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันโรคนี้มาตลอดเนี่ย
ก็คือมีการจัดงบประมาณขออนุมัติจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบกลางรายการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินนะคะ
โดยได้ดำเนินการชดเชยค่าชดใช้ราคาสุกรที่ถูกทำลายมาแล้วเนี่ยสามครั้งด้วยกัน
ก่อนหน้านี้อยู่ที่เงินนะคะประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบล้านบาท
แล้วก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เราเพิ่งเห็นล่าสุดเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ยค่ะ
ที่จะมีการชดเชยให้กับเกษตรกรจำนวน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
สุกรจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตัว
เพื่อเป็นค่าชดใช้ราคาสุกรที่ถูกทำลาย
ซึ่งทางคอรมอลได้เซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็จะเร่งเยียวยาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรต่อไป
คือจริงถ้าย้อนกลับไป
แสดงว่าจริงมันก็ต้องมีมาสักพักแล้วนี่ไง

ไต้หวันเราไต้หวันเคยตรวจเจอแล้วนะ

เขาถึงระงับบอกว่า เพิ่งตรวจเมื่อเร็วๆนี้เอง ใช่เขาระงับ เขาก็ถึงบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติแบบว่าใครเอา
จะเป็นหมูแปรรูปต่างเข้าไปในประเทศอยู่แล้วอันนี้มาตรการแต่ละประเทศก็จะมีไม่เหมือนกัน
ดังนั้นหลายประเทศเขาก็อาจจะไม่ได้รับเนื้อหมูของเราเข้าไป
อะไรนะ สัมภาษณ์ไปแล้วคุยไปแล้ว พี่หนุ่มสัมภาษณ์
เห็นคนแชร์ต่อกันเยอะอยู่ สรุปคือ สรุปคือไม่ไม่มีหรือ

แล้วจากนี้เราจะกินหมูไงแม่หมายความว่า
ก็กินได้เพราะมันไม่ได้เอฟเฟคกับคน
ไม่แต่แบบว่า ก็คือก็คือไอ้โรคเนี้ยคือจุด จุดเด่นของมันอะจริง
อ่าเขาเรียกว่าจุดน่ากลัวมันคือมันไม่มีมันมันมัน
มันจะต่างกันอาการใกล้เคียงกันทั้งหมด

แต่ประเด็นประเด็นก็คือว่า วันนี้ ถ้าเกิดว่ามันตาย
ใช่ไหมเพราะมันตายเนี่ยแล้วกินคือทำแล้วกินเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเพราะว่าคือมันไม่ได้ติดสู่คน
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่นิยมเอาไปขายกันเพราะว่าหมูมันมันจะเน่าเร็ว
คือพอมันตายแป๊บเดียวเนี่ยมันมันอืดมันบวมข้างในมันเน่าทุกอย่างมัน
มันนั่นหมดเลย คือมันกินมันพังหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย